อะเรื่องนี้ก็สนุกตื่นเต้นเหมือนกัน
จับเจ้าสิ่งสิ่งนี้ตัวตัวนี้
ให้อยู่ในขวดดูซิว่ามันจะเข้าไปในขวดได้หรือไม่ครับ

หยอดไอ้แผ่นยาดองลงไปเทเหล้าขาว

แต่ถ้านานกว่านั้นสักแปดเก้าเดือนเนี่ยโอ้โห
มันเข้ม มันจะเข้มข้น
ไปพร้อมกับผลไม้ดองนะ
ผมไม่เคยกินผมไม่เคยกินแต่คนมีคนเคยเล่าให้ผมฟัง

เพราะตะขาบไซส์ขนาดนี้มันมีพิษนะ

เนี่ยครับวิธีการจับคือใครที่พอจะจับได้แบบนี้
ก็ว่ากันไปแต่อย่างนี้ละกันเป็นไปได้ก็เอาไม้กวาดเคลียร์มัน